ตำรวจไปตรวจค้นบ้านต้องสงสัยว่า
อาจจะมีของผิดกฎหมายหรือว่ามีปืน

กระสุนเจาะร่างดาบตำรวจตายนะฮะ
คนก่อเหตุหนีไปซ่อนตัวล่าสุด
จับได้แล้วดูวินาทีดังกล่าวครับ

ระวังระวังนั่ง ลุกขึ้นลุกขึ้น
รอบเผื่อหลัง
เจอแล้วเจอแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
เดี๋ยว
ลงเข้าไปลงเข้าไปลงเข้าไป
เอาออกใหม่

แซ่บแซ่บ
โอเคโอเคเอาไป

ไป

ออก

ส่งสัญญาณว่า safe แล้ว
คุมสถานการณ์ได้เรียบร้อยครับ
จะเห็นนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหลายนายเลยนะครับ
มีทั้งจากโรงพักษ์สพเวียงชัยของเชียงราย

และตำรวจภูทรภาคห้าคือเมื่อตอนช่วงเช้า
ลากยาวมาถึงช่วงบ่ายเป็นร้อยนาย
ระดมกำลังค้นหาคนร้ายที่ยิงดาบตำรวจจนตาย

คุณผู้ชมคนก่อเหตุกับผู้ตายเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ

เขายิงเพื่อนเขาตายแล้วเขาบอกเขาไม่รู้มาก่อน
แล้วหนีกบดานซ่อนตัวในไร่มันสัมปะหลัง
จะเห็นนะครับนอกจากภาคพื้นดินคือเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
เมื่อกี้นี้ย้อนกลับไปภาพตอนที่

จะเห็นว่ามันจะมีดำลอยอยู่บนฟ้า

คือมีทั้งตำรวจภาคพื้นดินแล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ

เพื่อจับกลุ่มตัวนายวุฒิไกรเครือสารอายุ สามสิบหก ปี

แล้วก็เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุยิงดาบตำรวจนายหนึ่ง

หลังจากนั้นก็หนีมาซ่อนตัวนานอยู่หลายชั่วโมงนะครับ

จับกลุ่มตัวได้ในที่สุดเสื้อผ้าไม่ใส่ด้วย
แล้วที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังมาก

เพราะเขามีปืนติดตัวอยู่สามกระบอกด้วยกันครับ
ถ้าย้อนกลับไปเหตุการณ์เมื่อตอนช่วงเช้า
คุณผู้ชมดูภาพตอนที่เขาจับกลุ่มนี้ไว้นะครับ
แล้วตัดสลับไปดูตอนวินาทีที่เมียของดาบตำรวจพอรู้ข่าวว่า
สามีเธอนั้นถูกยิงตาย
เธอมาถึงเนี่ยมีวินาทีที่เธอกอดจูบ
และอำลาร่างเป็นครั้งสุดท้ายแบบนี้ครับ
เมียของดาบตำรวจเปรมตันตุ้ยครับตำรวจสังกัดสภเวียงชัย
ทันทีที่เธอทราบข่าวว่าสามีเธอถูกยิงตาย
เธอมาถึงเธอใจสลายนะครับ
หอมหน้าผาก หอมร่าง
ไร้วิญญาณของสามีเธอเหมือนบอกลาครั้งสุดท้าย
คือเมื่อช่วงเช้านี้ครับก่อนที่ดาบตำรวจเปรมจะถูกยิงเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดหนึ่งก็จัดกำลังกันไปตรวจค้นที่บ้านต้องสงสัย
เพราะว่ามีการแจ้งมาว่าบ้านหลังนี้
ไม่รู้ว่าจะมีสิ่งผิดกฎหมายหรือว่ามีอาวุธปืนหรือไม่อย่างไร
เนื่องจากก่อนหน้านั้นเห็นว่าคนในบ้านไปยิงปืนขึ้นฟ้าอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยจัดชุดไปตรวจค้น
พอไปถึงเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านายวุฒิไกรก็คือมือยิงดาบตำรวจเนี่ย
เขาเห็นว่าเฮ้ยมีตำรวจมากันหลายคนตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้าน
ตัดออกมาทุ่งนาผืนนี้ครับแล้วจังหวะนั้นตำรวจสี่ห้านายก็วิ่งไล่ตาม
ปรากฏว่าตัวของผู้ก่อเหตุหันหลังแล้วยิงปืนสวนมาหลายนัดครับ
กระสุนลั่นเจาะเข้าร่างของดาบเปรมล้มเลยฮะ
เจาะเข้าที่หน้าอกแล้วโดนเข้าที่หัวสามนัด
นายวุฒิไกรลั่นไกลทั้งหมดสี่นัดสามนัดคือเข้าเป้า

เขาเป็นตำรวจเก่าด้วยครับอย่างที่บอกฮะ
แต่ทำไมเขาถึงออกจากราชการเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
คุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ด้วยครับ
คือคนร้ายอาศัยความชำนาญหลบหนีลัดเลาะเข้าไปในพื้นที่

มีทั้งต้นไม้มีทั้งไร่มัน
ผู้กำกับการสพเวียงชัยให้ข้อมูลบอกว่า
เขาเป็นอดีตตำรวจเคยทำงานอยู่ชายแดนใต้
ออกจากราชการแล้วเพราะ ผัวพันกับยาเสพติด

ทำให้เขากลายเป็นอดีตตำรวจและออกจากราชการ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งมีปืนของคนในท้องที่หายไป
แล้วนายวุฒิไกรคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัย

แต่สุดท้ายเขาตะเลิดแล้วยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่จนตาย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไปเจอกับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภาค ห้า
นำกำลังตำรวจสภเวียงชัย

เป็นวินาทีที่เขาพากันไปก่อนจะไปจับตัวนายวุฒิไกรได้
ต้องกดดันอย่างหนักฮะปิดล้อมทุกทาง
ไม่ให้เขาหนีออกจากพื้นที่ครับ
เข้าไปชาร์จตัวพอเซฟปั๊บจับได้เรียบร้อยครับ
ทั้งหมด แปด ชั่วโมงในการตามล่าตัวลากคอในวุฒิไกร
ยิงดาบตำรวจเปรมจนถึงแก่ความตาย
คุมตัวได้กลางทุ่งนาเสื้อผ้าไม่ใส่อย่างที่บอกครับ
ดูของกลางกันหน่อยที่ผมบอกเอาไว้ว่า
เจ้าหน้าที่ต้องระมัดระวังแบบคูณสามเลย
เพราะน่ากลัวมากสภาพเขาอิดโรยตอนที่ไปเจอนะครับ
มีปืนพกซ่อนเอาไว้สามกระบอก
แบ่งเป็นปืนสั้นแมกกาซีนเก้ามมสองกระบอก
แล้วปืนสั้นลูกโม่จุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอกครับ

เอามาวางเรียงกันเป็นตับแบบนี้ครับคุณผู้ชม

มีจังหวะหนึ่งแม่ของผู้ต้องหามาพูดคุยกับลูกชายด้วย
คือคุณแม่เนี่ยก็มาบอกว่าคือ
สู้เอาละกันนะแล้วก็ไปลูบเนื้อลูบตัวลูกครับ
คือหัวใจคนเป็นแม่คุณผู้ชมครับ
คุณแม่ก็รู้ว่าลูกทำผิด
คุณแม่เองก็เข้าใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะเจอตัวลูกชายคุณเชื่อไหม
ย้อนกลับไปที่ภาพผืนป่าอีกสักครั้งหนึ่งครับ
จะเห็นเลยว่ามันมีทั้งทุ่งย่าต้นไม้
คุณแม่เดินลัดเลาะพงหญ้าตะโกนหา
อยู่ไหนลูกออกมาเถอะมามอบตัว
มุมหนึ่งแม่ก็เกลี้ยกล่อมก็ตามลูก

ระดมกำลังค้นหาจนได้ตัวในที่สุด

ตอนที่คุมตัวได้แล้วแม่มาเจอลูกครับ

หลังจากพาไปชี้จุดทำแผนเรียบร้อยแล้วก็

ผู้ก่อเหตุไปขอขมาต่อร่างของดาบตำรวจเปรมครับ

ก็เคยทำงาน สาม จังหวัดชายแดนใต้ด้วยกันเมื่อปี

แต่ตอนที่ผมยิงไปผมไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร

คุณไกด์นักข่าวของเราก็พยายามถามข้อมูลนะฮะ
นี่ตอนวินาที ที่ทำแผน กระเป๋าอยู่ที่ผม
ตำรวจคุมตัวในวุฒิไกรไปที่โรงพักษพเวียงชัยต่อครับ

เมียของดาบตำรวจเปรมก็มายืนดูอยู่ด้วยครับ
ส่องผ่านหน้าต่างตรงนี้ฮะ อืม
เนี่ยครับมือหนึ่งจับหน้าต่างเอาไว้แล้วตาเนี่ยจ้องมองเข้าไปข้างใน ค่ะอืม

ตายในหน้าที่แล้วไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทีมข่าวได้คุยกับคนเข็นเหตุการณ์ครับ
คุณลุงสุรพลบอกว่าเมื่อเช้าลุงไปนานะ
แล้วลุงก็เห็นเขาวิ่งหนีกันวิ่งไล่กันได้ยินเสียงปืนด้วย
แต่ลุงไม่รู้จริงว่าตอนนั้นใครยิงใครหรือว่ามีใครถูกยิงหรือเปล่า
ไปทุ่งนาตรงโน้น อ๋อแปลว่าอยู่ใกล้เลยใช่ไหมครับ ครับ แล้วก็เขาเขายิงกันมามาทางลุ่มทางบ้านนี่ ครับ วิ่งวิ่งลงทุ่งเลย ใครใครนำมาก่อนเลยครับ สงสัยตำรวจมั้งเลอะเออ วิ่งตามกันทันตอนนั้นได้ยิน
ประมาณห้านัดลุงก็กลัวลุงก็ลุงก็กลัวลุงก็กลับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
กลับบ้านตะคุบกันตรงนั้นได้หรือครับตะคุบกันที่ยิงตายนั่นแหละ
กลางทุ่งข้างน้ำไปฝั่งบ้านโน้น
แม่ผู้ก่อเหตุครับแม่ดารุณีบอกว่าเมื่อตอนช่วงเช้า

แล้วก็ถามหาตัวลูกชายก็คือนายวุฒิไกรคนที่ก่อเหตุนั่นแหละ
พอลูกรู้ตัวเสร็จปั๊บหนีตัดออกหลังบ้าน

ตำรวจก็วิ่งไล่ตามครับตามไปจนทัน

ก่อนที่จะมีเสียงคนตะโกนมาบอกเฮ้ยตำรวจโดนยิง

ครับแม่เล่าให้ฟังคือลูกของแม่เมื่อก่อนเป็นตำรวจใช่ไหม
ค่ะ หลังจากนั้นก็ไปประจำการชายแดนใต้ แล้วแม่บอกว่าระยะหลังๆ
ลูกแม่มีอาการแปลกไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลกลใด และก่อนหน้านี้ลูกชายเอารถของที่บ้าน
ทำธุรกรรมที่เต็นต์รถแห่งหนึ่งเห็นว่ามีเรื่องโกงกันด้วย
โกงเงินครับลูกชายไปที่เต็นต์รถใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าจนมีการแจ้งความกัน
จำได้ใช่ไหมครับที่ผมเล่าตอนแรกเลยว่าเหมือนมีคนแจ้งความว่าเขามาเอาปืนยิงขึ้นฟ้า ค่ะ
อาจจะจากเหตุการณ์นั้นหรือเปล่าแต่สุดท้ายเรื่องมันเงียบไปสักพักหนึ่ง
กระทั่งวันนี้ตำรวจมาตรวจค้นถึงบ้านแล้วลูกแม่ก็มาก่อเหตุแบบนี้ครับ
เสียใจด้วยกับทุกครอบครัวเลยครับ เป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ล่าสุดครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวดาบตำรวจเปรมนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยิ่งเห็นภาพนี้แล้วยิ่งสะเทือนใจมากดังนั้นสั่งการให้เยียวยาดูแล
เรื่องสวัสดิการสิทธิประโยชน์อย่างเต็มที่ และให้จัดงานพิธีให้สมเกียรติที่ดาบตำรวจเปรม
ปฏิบัติหน้าที่เสียสละเพื่อประเทศชาติ ไปตรวจค้นบ้านต้องสงสัยและสุดท้ายต้องมาตาย
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เสียใจด้วยอีกครั้งครับ เสียใจด้วย